แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจัญบาล
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบาน แอร์พันธิลาค่ะ สวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์นะคะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โห พบกับหน้าสวยๆของเราสองคนกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้นสัปดาห์แบบนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไรไม่ได้
นอกจากการอัปเดตดวงประจำสัปดาห์นะคะ
ความรักการงานการเงิน
จะได้ไปรับมือไหวว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่แล้วค่ะจะได้รับเรื่องดีตลอดสัปดาห์กันไปเลย
ต้อง ไม่น่าเชื่อเลยปุ๋ยว่ากระแสตอบรับในช่วงนี้ของเรามันจะดีมาก

ล่าสุดเลยมีแฟนเพจนะนะปรึกษาเข้ามาในเรื่องของความรัก

เห็นอกเห็นใจน้องเขามากๆ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า พี่คะ หนูติด

บอกนี่เดี๋ยวฟังก่อนสิ ไม่ฟังแล้วก็

แม้ว่า เขาขอให้หนูไว้ขนหน้าอก แล้วก็ต้องปั๊มให้มีกล้ามซิกแพคเท่านั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องคนนี้เขาผู้หญิงผู้ชายเนี่ย

เพราะว่าวันนี้เนี่ยประเด็นโหราแซ่บของเราไม่ธรรมดานะจ๊

ประเด็นมีอยู่ว่านุ่มสาวนักศัตริย์ไหนมีเกณฑ์ถ่านไฟเก่ารีเทิร์น

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

มันต้องมีลำดับมีระเบียบกติกาเธอเข้าใจเปล่า
ถ้าเกิดทำแล้วมีคนมาแทรกคิวมันก็ไม่ดี

สำนึกแล้ว พอก่อนตามคิวก็ได้ อีกชุดไหมอีกชุดไหม

กันนะเพราะว่าต้องฟังสองสาวทะเลาะกันตลอดเลยนะครับ
ชีวิตมีสีสันค่ะพี่หมอโจ้ ใช่นะครับ
ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม อืม

ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะถูกเรียกงาน
เขาเรียกว่างานงานที่จะเข้ามาใหม่
รวมทั้งการถูกเรียกตัวไปตาม

ที่สำคัญที่สุดจะมีเพศตรงข้ามมีคนมาแนะนำให้รู้จักด้วย
เลือกคนที่สมพงษ์กับตัวเองด้วยก็คือมีปีชวดปีมะโรงปีวอกแล้วก็ปีฉลู
ปีฉลูดีกว่าค่ะพี่หมอโจ้คะ
คนที่เกิดปีฉลูนะครับในช่วงสัปดาห์เนี่ยพื้นฐานดวงชะตาก็ค่อนข้างจะเริ่มเริ่มเริ่มเริ่มนิ่งๆเฉยๆเรื่อยๆเอื่อย
นะครับเพราะว่าหลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีการเขาเรียกว่าได้โกยได้อะไรมาเต็มที่ได้มาเยอะแล้ว

คนเรามันต้องมีเวลาครับที่มานั่งทบทวนตัวเองว่า

ต่อไปคนที่เกิดปีขานนะครับ
ปีขานก็อยากจะบอกว่าทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้าง

ที่เกิดปีถอดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ

คือหน้าที่การงานแล้วก็รวมทั้งการเงินจะมีความเครียด
คนเราเวลาเครียดมักจะกินเยอะ

ขึ้นคานหรือเปล่าขึ้นคาน

ที่เกิดปีมโลนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็จะมีปัญหาและอุปสรรคมากพอสมควรนะครับ
พอมาในสัปดาห์นี้แล้วเนี่ย
ทุกอย่างก็จะค่อยโล่งขึ้นปลอดโปร่งมากขึ้น
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความรักยังอึมครึมอยู่เล็กน้อย

คืออึมครึมนี่มันเกิดจากความที่ไม่ชัดเจน

แต่ไม่เคยบอกใครว่าเป็นแฟนบ้างอะไรบ้าง
ฉันเจอผู้ชายอย่างนี้ฉันรับไม่ได้นะฉันบอกตรง

ไม่ใจเย็นก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยเปิดตัว

ต่อไปคนที่เกิดปีมะเสงนะครับ คนที่เกิดปีมะเสงในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ค่ะ
ก็ถ้ามีเวลาเนี่ยไปทำบุญทำทานสะดอกเคาะไปบริจาคโรงแล้วก็บริจาคเลือดไถ่ชีวิตโคกระบือ
อ่าบริจาคโรหิตบริจาคอวิวาธรรมทำเนอะอ่า
เอาละค่ะแล้วต่อไปค่ะปีมะเมียเป็นยังไงบ้างคะพี่หมอโจ้
ก็เป็นช่วงที่สำคัญนะครับในการที่จะสรุปจบในเรื่องต่างในสัปดาห์นี้นะครับ
ก็ขอให้ใช้วันที่ดีนะครับก็จะมีวันที่เอ่อยี่สิบห้า ยี่สิบหก ค่ะ
ยี่สิบเก้ามกราคมห้าเก้า ถือว่าเป็นวันที่ดี อ๋อ พี่โจ้เลือกวันไหนไปขอแอร์กับขอฝ้ายคะ
เออเลิกได้ทุกวันอะ ก็หยอดจ้างป้าหยอดจ้าง
เปิดหางให้หยอดตลอดนี่ คิดอะไรปะเนี่ย คิดตั้งแต่คราวที่แล้วละ
เอาเป็นว่าก็จะส่งผลให้ในอาทิตย์ต่อไปของคนที่เกิดปีมะเมียดีขึ้น นะครับ ค่ะ
ต่อไปปีมะแม่นะครับ

ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวสักนิดนึง
เพราะพื้นฐานดวงในเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหลัก

ให้ระวังเรื่องของการเข้าโรงพยาบาล
ว่าพบหมอบ่อยเพราะฉะนั้นควรที่จะปล่อยวางในเรื่องต่าง

เพราะว่าคนที่ปีเกิดเกิดปีมะแม่เนี่ยเท่าที่ผมเจอมาเนี่ย
จะเป็นโรคค่อนข้างง่ายหนึ่ง
ความเครียดจะส่งผลให้สุขภาพแย่ค่อนข้างง่าย
บางคนเนี่ยสังเกตดูครับว่าเครียดแค่ไหนเขาก็

เพราะฉะนั้นปีมาแมนต้องหันมาใส่ใจสุขภาพ

และตอนนี้นะคะเราก็ยังเหลืออีกสี่นักศัตริย์นะคะ
ต้องคอยติดตามกันให้ได้ค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
พร้อมกับประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้นะคะ
นั่นก็คือหนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหนมีเกณฑ์ทานไฟเกาหลีท เอาน้ำสาดเข้าไปเล
เอาน้ำมันสาดเข้าไปเลย โอเคพักกัน
สักครู่ค่ะ